ช่วงโอลิมปิกช่วงนี้นะครับก็มาเก็บตกกันหน่อยครับ
กับกำลังใจที่จะเข้ามาในการส่งไปให้กับรัชนกอินทนนท
หลังจากที่เธอนั้นไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้าย

การแข่งขันที่แพ้ต่อยามากุจิไปนะครับ ศูนย์ต่อสอง เกมตกรอบ สิบหก คน
ในการแข่งขันแบตมินตันประเภทหญิงเดี่ยวของริโอเกม สองพันสิบหก ที่บราซิล
ซึ่งแม่ปุกนางกรรมราทองกรครับผู้อำนวยการโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอด
ในฐานะผู้ปกครองของน้องเมย์ก็บอกนะครับว่าคืนก่อนแข่งรัชนกนอนไม่หลับ
ก็คาดว่าเกิดจากอาการกังวลแล้วก็กดดันนะครับจนทำให้ผิดฟอร์มไปจากมาตรฐานเดิมมากนะครับ
ซึ่งใครได้ดูแถวสดก็จะเห็นนะครับว่าเธอตีเสียเองบ่อยครั้งนะครับ
แล้วก็มีอาการนะครับของความกดดันจริงนะครับซึ่งเราไม่ได้เห็นรัชนกเป็นแบบนี้นานแล้วนะครับ
ซึ่งความกดดันของกีฬาโอลิมปิกกับการแข่งขันระดับอาชีพนั้นมันแตกต่างกันพอสมควรเลยครับ
หลังจากตกรอบนะครับน้องเมย์ก็ได้รับกำลังใจมากมาย
เริ่มจากตะวันนะครับคุณปรณวิทย์ทองน่วมนักแบดมินตันหนุ่มคนรู้ใจที่โพสต์ไอจีนะครับ
เป็นรูปที่กำลังคุยกับรัชนกผ่านวีดีโอคอร์พร้อมกับข้อความให้กำลังใจว่า
กีฬามีแพ้ก็ต้องมีชนะเหรียญรางวัลนั้นไม่ใช่ทุกอย่างเสมอไปครับ
ขณะที่เฟซบุ๊คส่วนตัวของน้องเมย์นะครับที่โพสต์ฐานะยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้
ก็มีนักกีฬาหลายคนครับเข้ามาให้กำลังใจทั้ง
สิกาคำขำนักเทนนิสที่แท็กต่อมาถึงชัดชัยบุตรดีนักมวยสากล
ให้กำลังใจต่อเพราะว่าก่อนอันนี้รัชนกนั้นก็ไปให้กำลังใจชัดชัยเหมือนกันนะครับ
กีฬาส่วนใหญ่ถือว่ารู้จักกันอยู่แล้วนะครับ
ในการเดินทางไปแข่งขันโทรเมนต์ต่างต่างครับ ส่วนพิมออนคล้ายสุบัน
นักยิงปืนชุดโอลิมปิกนะครับที่จะเดินทางกลับถึงประเทศไทยวันพรุ่งนี้
ก็โพสต์รูปแล้วก็ข้อความให้กำลังใจน้องเมย์เช่นเดียวกับน้องแสบ
เปลี่ยนวิลัยเล่าเปี่ยมนักมวยสากลหญิงที่จะขึ้นชกในรุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
รอบแปดคนในคืนนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยครับ
ส่วนความหวังสุดท้ายของแบดมินตันไทยนะครับยังเหลืออยู่ก็คือพรทิพย์บุรณประเสริฐศุข
มือสิบหกของโลกซึ่งจะลงสนามนะครับในคืนนี้เวลาตีสี่สิบนาที
พบแชมป์เก่าลีเซียวเร่ยนะครับมือสามของโลกจากจีน
ซึ่งทั้งคู่เคยพบกัน สิบสอง ครั้งนะครับน้องพีชชนะ สาม ครั้งแล้วก็แพ้ไป เก้า ครั้งนะครับ
โดยเจ็ดครั้งหลังสุดนั้นไม่ชนะแต่ ที่สำคัญนะครับการเจอเกาหลีเสือเล่ยนั้น
พรทิพย์นั้นได้เกมจากดีเซลเล่ด้วยนะครับไม่ได้แพ้ขาดศูนย์ต่อสองเกมนะครับ
โดยสามครั้งที่พรทิพย์นั้นเอาชนะเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม ทั้งหมด
แต่สี่ครั้งที่พบกันในปีนี้น้องพีชนั้นแพ้ทั้งหมด
แต่น้องพีชบอกว่าพอมีวิธีที่จะเอาชนะลีเซียวเล่ยได้ครับ
แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าการยื้อการ
ตีเหมือนกับตีใครคนกว่าค่ะก็จะเป็นฝ่ายชนะ

จากคำพูดของน้องพีชเนี่ยเป็นสิ่งที่เธอนั้นเคยทำมาแล้วนะครับ
ต้องติดตามนะครับถ้าเกิดยื้อได้จริงนั้นโอกาสอาจจะเป็นของเราในช่วงเช้า
ตื่นมาดูกันได้นะครับเผื่อจะมีเฮให้กับนักกีฬาไทยด้วยครับ